ติดตามการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เลยทีเดียว
ซึ่งถือว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง
จากเรื่องนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามด้วย
ก็คือตามแนวตะเข็บชายแดนนี้นะคะก็จะมีปัญหาเรื่องของการลักลอบขนสินค้าเถื่อน
ซึ่งเรื่องนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศด้วย
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ถ่านไม้เถื่อนจำนวนกว่า เก้าพัน กระสอบ
คือของกลางที่ชุดปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตรวจยึดได้จากบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดชุติมันการค้า
ห้างหุ้นส่วนจำกัดธนพัฒน์อนันต์
และโรงงานบรรจุฐานที่มีนายสำรานมีราคาเป็นเจ้าของ
ซึ่งภายหลังตรวจพบว่าการครอบครองถ่านไม้ดังกล่าวของแต่ละบริษัท
มีจำนวนเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เมื่อสอบสวนลึกลงไปยังพบว่าการนำเข้าถ่านไม้เหล่านี้
ถูกลำเลียงผ่านช่องทางอนุโลม
ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และผู้ว่าราชการจังหวัดไม่อนุญาต
ซึ่งกระบวนการดังกล่าวถือว่ากระทบต่อเศรษฐกิจ
และความมั่นคงของประเทศ มันไม่ใช่เรื่องค้าถ่านหรอกครับ มันเป็นเรื่องเอาสินค
เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านช่องทางที่ทางมหาดไทยอนุมัตินะฮะ ทางรัฐมนตรีไม่ได้อนุมัติทางผู้ว่าไม่ได้อนุมัตินะคุณเอาเข้ามาได้อย่างไร นะฮะสอบถามทางผบกองกำลังแล้วก็บอกว่าไม่ได้อนุมัติแต่ขอเรียนว่าถ้าไม่ใช่จุดผ่านแดนที่ทางมหาดไทยหรือว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติเนี่ยมันคาบเกี่ยวความมั่นคงนะฮะอันนี้ทางกองทัพเขาก็ดูแลอยู่ ขณะที่นาง
ผู้ดูแลโรงงานบรรจุถ่านของห้างหุ้นส่วนจำกัดธนพัฒน์อนันต์
ชี้แจงเหตุผลที่ต้องขนถ่านไม้ผ่านช่องทางอนุโลม
เนื่องจากค่าขนส่งถูกกว่าการลำเลียงผ่านจุดผ่านแดนถาวร
หรือจุดผ่อนผันที่ทางการกำหนด
มากจนเราก็ขายไม่ได้ ทางทางนี้ยิ่งใช่ค่ะ มันก็อยู่ไม่ได้ของฝั่งนู้นมันมีเบี้ยใบ้รายทางไง ราคาในการถ้าเข้าด่านถูกต้องเนี่ยราคาจะอยู่เท่าไหร่คะที่ถ้านำเข้าเข้ามา กระสอบละสามร้อยจะอยู่หรือเปล่าคะมันเรีย
ทุกด่านเขาจะเอาว่าอันนี้นะค่ากระสอบละเอาตรงนี้ห้าบาทอีกด่านหนึ่งสิบบาทอีกด้านหนึ่งเจ็ดบาทอะไรอย่างนี้มัน แล้วคันคันหนึ่งมันเข็นมาแล้วมันบอกว่ามันไม่เหลือ นี่ฝั่งเขานะแล้วเราบอก
บอกว่าเราซื้อได้แค่นี้สมมติว่ากระสอบละร้อยสามสิบ มันบอกว่าโอ้ยสองร้อยมันยังมาไม่ได้เลยว่างี้เสียเยอะว่างี้ ขณะที่พลตำรวจเอกศีวราระบุว่าข้ออ้างดังกล่าวไม่สามารถใช้ในการอนุโลม

เพราะถือว่าเป็นการกระทำกรรมเดียว
แต่ผิดต่อกฎหมายหลายบท
ก็คือนำนำนำเข้ามามันอาจจะนำมาได้ตามกฎหมายหนึ่งนะฮะ
แต่กฎหมายอื่นมันก็ผิดอีกครับ
เช่นนำเข้ามาตามอำนาจของกฎหมายศุลกากร
แต่ว่ามันไม่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายคนเข้าเมือง

เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาครอบครองของป่าหวงห้าม
ไว้ในครอบครองเกินกว่าปริมาณที่รัฐมนตรีกำหนด
ตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพัน
พร้อมส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
ว่ามีความผิดส่วนอื่นอีกหรือไม่ ภาพิมลคังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี